เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะไปเริ่มกันที่สมุทรปราการนะครับ
เขาบอกว่าเป็นคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีครับ

จังหวะที่กำลังจะควักเงินจ่าย
ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ล้มนะฮะวูบ

หมดสตินะครับจนถึงตอนนี้อาการนั้นยังคงสาหัสนะฮะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตามลูกศรสีเขียวนะครับ

คือต้องบอกว่ามีรายงานล่าสุดมาด้วยว่า
คุณยายนั้นเสียชีวิตแล้วด้วยนะครับ

หลังจากนั้นก็กำลังเอามือควักเงินจ่ายฮะ

ขออนุญาตหยุดไว้ที่ประมาณนี้นะนะครับ

อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ไปดูบ้านของคุณยายท่านนี้อยู่
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร

บอกว่าคุณยายท่านนี้อยู่คนเดียวนะครับ
หลังจากลูกชายนั้นเสียชีวิตไปแล้ว

ครั้งครับมีเพื่อนบ้านไปช่วยเหลือ
เพราะว่าคุณยายนั้นมีโรคประจำตัวนะครับ

อายุหกสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุนั้นก็ขี่รถมา
ส่งตามปกติจอดที่ปากซอยครับ

นะครับ จะขี่ เข้าไปใช่ไหมนี่ไง มาแล้ว นะคะ

แล้วก็จังหวะที่ยายกำลังควักเงินจ่าย
อยู่ดีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางพี่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้หน่อยนะครับ
นอกจากวินมอเตอร์ไซค์ท่านนี้นะครับมีทางคุณกนกวัน
คุณกระหนกวันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
เล่าให้ฟังบอกว่าพอได้รับแจ้งก็รีบมาช่วยเหลือได้ทันทีครับ
ตอนแรกที่มาเจอเนี่ยคุณยายที่จริงแล้วยังมีสตินะ
คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่าพอหงายหลังไปแล้วแล้วก็แน่นิ่งไปสักครู่นึงเนี่ยนะครับ
ยังพอโต้ตอบได้บ้างแต่ปรากฏว่าพอวัดความดันปรากฏโอ้โหขึ้นไปสองร้อยกว่าๆฮะคุณกระเต็นนะครับ
จึงพาไปหาหมอครับแต่ว่าคุณยายเนี่ยไม่ไปนะฮะ
อยู่ดีก็ลักษณะคือหายใจเฮือกแล้วก็ตาลอย
มาแต่ว่าแผ่วเบามากๆหลังจาก
นั้นเรียกรถพยาบาลครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการฮะ ตอนแรกก็รู้สตินะคุยไปคุยมาโต้ตอบโต้กันได้
เราก็เลยลองวัดความดันแก เห็นความดันแกขึ้นสองร้อยกว่า
เราก็บอกงั้นไปหาหมอแกยืนยันไม่ไปไม่ไปแล้วอยู่ดีแกก็หายใจเฮือกไปเลย
จนแกมีชีพจรกลับมาแต่แถววาวอะอืม
เลยเรียกวิพารามชัยประการมานำส่งโรงพยาบาลสมุทรประการ
ครับและอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อช่วงต้นรายการนะฮะ
ว่าทางคุณยายนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
ขอแสดงความเสียใจนะครับกับทางคุณยายด้วยนะฮะครอบครัวนะครับ